ตำรวจได้นำกำลังไปทลายเครือข่ายจูนบ่อดินค่ะ
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ภาคกลาง
รวมทั้งยังไปจับศึกพระสงฆ์ที่มีหมายจับ
ซึ่งก็เป็นเครือข่ายเดียวกันยึดทรัพย์สินไปได้มูลค่ากว่าหกสิบล้านบาททีเดียวนะคะ

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าทลายเครือข่ายจูนบ่อดิน
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีและพื้นที่ภาคกลาง
เครือข่ายที่กำลังขยายธุรกิจยานรกจนเป็นที่รู้จักของคนในวงการ
ภายใต้ยุทธการปิดฉากจูนบ่อดิน
จับทั้งผู้ประสานงานยาเสพติดอย่างนายหนำเลียบหรืออัจฉริยะชื่นชมอายุสามสิบปี
นำเลียบยังคงให้การปฏิเสธอ้างว่าจูนบ่อดินเป็นเพียงลูกค้าที่ชื่นชมรอยสักของเขา
และเคยให้เขาไปโอนเงินค่าเช่าพระครั้งละกว่าหนึ่งแสนบาทเท่านั้น
ฝากผมไปโอน ฝากผมไปโอน ครับ ฮะ ฝากเราไปโอนฝากบ่อยไหม ก็ นานๆทีครับหลังๆไม่มี แล้วแต่ก่อนเนี่ยฝากทีเท่าไหร่ ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นหลักหมื่นครับ ก็มี แปดหมื่นเก้าหมื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ กี่หมื่นนะ ส่วนนายอานนท์กีรำหรือปลานินอายุ ยี่สิบเอ็ด
ปีถูกตำรวจตะครุบตัวได้ภายในไร่ข้าวโพดเนื้อที่กว่าสองไร่
หลังตำรวจนำกำลังเข้าค้นภายในบ้านพักแต่ไม่พบตัว
แต่ระหว่างนั้นสังเกตเห็นสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้วิ่งเข้าไปในไร่ข้าวโพด
เมื่อนำอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนขึ้นบินสำรวจจนพบความเคลื่อนไหว
และนำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้ เมื่อจวนตัวเขาโยนโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเข้าไปในไร่ข้าวโพด
ทำให้ตำรวจอีกชุดต้องใช้เวลาพอสมควรจึงหาโทรศัพท์มือถือพบ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวนายประนินได้นะคะ
ซึ่งเขาเนี่ยวิ่งหลบหนีเข้าป่าในป่าข้าวโพดนะคะ

แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหาโทรศัพท์มือถือของปรานิน
ซึ่งน่าจะมีข้อมูลสำคัญในเรื่องของการติดต่อกับขบวนการของจูนบ่อดินนะคะ
ปรานินยังคงให้การภาคเศษยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาเป็นเพียงคนเร่ร่อนที่จูนบ่อดินชุบเลี้ยงไว้
ยอมรับเคยไปฝากเงินให้นายจูนหลายครั้ง
แต่ไม่เคยรู้ว่าโอนให้ใครหรือเป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายา
ล็อกก่อน ครับผม ข้างนั้นข้างนั้น ผมเพิ่งหาเปล่า สิบห้าแล้วเปลี่ยนกำลังสักถามแล้วก็พัฒนาการเปลี่ยน
ก็เหมือนกับว่าผมผมเคยผมมาเคยทำงานแถวสิ่งบุรี
เขาก็สงสารผมเขาก็เก็บผมมาเลี้ยง

ผมขายก๋วยเตี๋ยวครับแล้วก่อนขายของตลาดนัด
เรามาอยู่กับจูนนานแค่ไหนแล้วคะ

เขาเคยฝากให้เราเอาเงินเข้าบัญชีให้เขาไหม
เคยฝากไหมเคยพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเงินอะไร

นำกำลังเข้าจับตัวนายพรเทพผู้เจริญวนิช
ซึ่งบวชเป็นพระและกำลังออกบิณฑบาต

ในจังหวัดสิงห์บุรีในข้อหาเดียวกัน
จากนั้นจึงนำตัวไปศึกจากการเป็นพระ

ทำหน้าที่ขับรถให้กับเจ้าพ่อค้ายาเท่านั้น
ตัวเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด

แต่ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจน

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า
หลักฐานสำคัญคือผู้ต้องหาทั้งสามคน

ทำธุรกรรมทางการเงินโอนเงินค่ายาหาลูกค้า
และสั่งการส่งยาเสพติดให้กับจูนบ่อดินมานานหลายปี
เครือข่ายจูนบ่อดินที่กำลังขยายตัว
สั่งการขนยาเสพติดผ่านในแก้วแทร่ซุง
ซึ่งรู้จักกับตัวการใหญ่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ให้ขนยานรกมาในเส้นทางภาคเหนือและภาคอีสาน
แล้วนำรถบรรทุกยาเต็มอัตรา
จอดไว้ในบ้านของจูนบ่อดินในจังหวัดสิงห์บุรี
เพื่อให้เครือข่ายรายย่อยมารับยาไปจำหน่าย
โดยสั่งซื้อกันทางแอปพลิเคชันไลน์และเฟซบุ๊ก
ที่สำคัญมีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน